มคะหนุ่มพิการครึ่งซีกพร้อมลูกชายวัย สิบเอ็ด ปี
ปลื้มใจดีใจยกมือท่วมหัว
เลยขอบคุณสำหรับคนใจบุญที่บริจาคช่วยเขาเข้าไป
เหมือนกับเป็นการพลิกชีวิตทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ
เงินที่ได้รับบริจาคมาที่ได้รับการช่วยเหลือมา

แล้วก็กลัวเหลือเกินกลัวเงินที่อยู่ในบัญชีจะหายไป
ก็เลยนำไปขุดหลุมฝังดินเอาไว้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวชีวิตความยากลำบากของนายนวมแก้วละเอียดอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็เด็กชายวราวุฒิแก้วละเอียดหรือว่าน้องมิกอายุสิบเอ็ดปี
สองพ่อลูกเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันสองคนในบ้านพักแบบนี้ค่ะ
สภาพเก่าๆทรุดโทรมที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
นวมเนี่ยนะร่างกายพิซีกขวาพิการผู้เป็นพ่อเนี่ยเพราะว่าเขาประสบอุบัติเหตุ

ทำให้ลูกชายน้องมิกต้องหยุดเรียนอยู่แค่ชั้นปสองมาดูแลพ่อ
แล้วก็อาศัยเงินจากเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท
ปลูกผักเล็กๆน้อยๆประทังชีวิตกันไป
ล่าสุดสองพ่อลูกนะคะยิ้มออกอีกครั้ง
เพราะว่ามีประชาชนที่รู้ข่าวสงสารโอนเงินบริจาคให้
หน่วยงานต่างก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตอนนี้ชีวิตดีขึ้น
พ่อบอกไม่ต้องอดมื้อกินมื้อแล้วนะคะ

เงินที่ได้รับบริจาคมาจะใช้จ่ายอย่างประหยัด
ส่วนหนึ่งจะเอาไปซ่อมบ้านนำมาเลี้ยงไก่
เพื่อเป็นทุนเลี้ยงไก่เพื่อที่จะมีไข่เอาไปขาย
น้องมิ๊กเองก็ดีใจยิ้มแย้มแจ่มใส

เพราะว่าเดี๋ยวเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้
น้องจะได้กลับมาเรียนต่ออีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ในนวมผู้เป็นพ่อ
กังวลแล้วก็วิตกกังวลเรื่องของเงินบัญชี

แล้วก็เอาไปขุดหลุมฝังดินเอาไว้หลังบ้าน
พ่อบอกว่าเนี่ยทำแบบนี้จะได้ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็เป็นการเก็บที่เรียบร้อยด้วย
เรื่องราวนี้ก็ถูกประชาสัมพันธ์ไปนะคะ
บอกว่าสำหรับเรื่องของอาชีพพันจ่าเอก
พงศธรเส้งเวียงเจ้าหน้าที่กิจการพลเรือน
และประชาสัมพันธ์กองบินห้าสิบหกบอกว่า
จะเข้าไปสร้างข้อไก่ให้สองพ่อลูกเลี้ยงไก่ขาย
เพื่อจะสร้างรายได้แล้วเดี๋ยวจะไปซ่อมแซมบ้านให้นะคะ